คุณผู้ชมครับไปดูกันที่เรื่องราวของความเชื่อกันบ้างดีกว่า
วันนี้เรามีมานำเสนอหลากหลายแล้วก็มากมายจริง
ที่สำคัญที่จะพาไปอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
จริงพื้นที่ตรงนี้เป็นตลาดเฉย
แต่ว่าสุดท้ายโอ้โหคนแห่กันไปเพียบเลยครับ

เห็นไหมเห็นไหมมากันเยอะแบบนี้นี่คือที่ตั้งของเจ้าแม่นางไม้ครับ

ตอนนี้มีสาราแล้วนะครับเป็นลักษณะเพลิงมุงหลังคาด้วยสังกษี
กว้างหกเมตรยาวแปดเมตรสูงหนึ่งจุดหกศูนย์เมตร

ส่วนสูงความกว้างหมดเลย
โดยพ่อค้าแม่ค้าก็พากันไปยกรากไม้และท่อนไม้จำนวนสามชิ้นสามท่อนเนี่ย
มาวางตั้งเอาไว้ภายในสาราเห็นไหมมีชุดไทยแขวนเอาไว้
มาจากไหนมาจากผู้ที่มีจิตศรัทธานำมาถวายไว้ในส่วนด้านหลังส่วนด้านหน้าของรากไม้แล้วก็ท่อนไม้
มีการตั้งหุ่นเจ้าแม่นางไม้เอาไว้ก็ให้ผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยนะครับได้มากราบไหว้ถวายสิ่งของตามความเชื่อ
เรื่องของความเชื่อผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามหนึ่งในนั้นแหละ
เขาไปในงานเนี่ยนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหได้รับโชคจากที่นี่นะ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหลายครั้งติดต่อกันมากมายจริง

โอ้โหห้างวดแล้ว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

ที่ให้ร่มเงาก่อเจ้าแม่นางไม้
รวมกับผู้ที่มากราบไหว้บริเวณท้ายตลาด
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฟังหูไว้หู
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับ
แหมพูดมาได้ห้างวดติดเลยแบบนี้
ทำบุญด้วยอะไรโอ้โหมีหน้าละคนไปกันเยอะจริง
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกแหละ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ใครเชื่อก็เชื่อกันไปก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วกันนะคะ